พอกองสลากบอกเอ้าก็คุยแล้วนี่
ก็เชิญผู้ค้าสลากรายย่อยมาคุยแล้วนะ
ว่าเออจะเฉลี่ยกันยังไงดีให้ทั่วถึงเท่าเทียม
จากคนละห้าเล่มเหลือสามเล่มก็แล้วกัน
ตกลงได้คุยไหมฮะ ไม่ใช่ค่ะ
อนุญาตเลยนะพี่ตัวแทนหกกลุ่ม

เขาบอกว่าท่านผอว่าเขารู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ว่าแต่ละกลุ่มใครขายจริงใครขายไม่จริง
เขาจะเชิญกลุ่มที่ขายจริงถูกไหมคะ

นั่นไงคะถึงบอกว่าก็ถึงอยากบอกว่านั้นถ้าผอได้ฟังอยู่อะ
อยากให้กลับไปคิดวิเคราะห์ดีๆว่าหกกลุ่มนั้นขายจริงทั้งหมดจริงหรือไม่

นะคะ แล้วพอหลังจากหกกลุ่มแล้วเนี่ย
ให้เราทำแบบแสดงความคิดเห็น

ผลก็ออกมาชัดเจนเลยว่าทุกคนเอาห้าเล่ม
แต่ก็อยากจะให้เหตุผลว่าด้วยธรรมชาติของมนุษย์
ยังไงต้องเอาเยอะไว้ก่อน แต่ก็ลดเหลือสามเล่ม

แบบสำรวจสามเล่มเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดในการ

ก็ฝากผอไปศึกษาให้ดีก่อน
ลงมาอยู่กับประชาชนลงมาอยู่กับรากย่าจริง

การลดเหลือสามร้อย สามร้อยฉบับสามเล่มเนี่ย
มันจะช่วยให้หวยเหลือแปดสิบบาทจริงไหม

คือหมายถึงจะเอาให้ทั่วถึงเท่าเทียมก่อนหรือจะเอาแก้ปัญหา
แล้วก็เท่าที่ฟังเนี่ยเขาบอกเขาทำสองอย่างพร้อมกันไง
แล้วสมมุติถามหน่อยว่าพอสามร้อยเขาบอกว่าไหนๆมันก็ไม่พออยู่แล้ว
ร้อยเล่มก็ไม่พอแล้วแขนดีขาดีไปทำอาชีพอาชีพอื่น
ให้ทำเป็นอาชีพเสริมน่าจะดีกว่า
ท่านผอบอกมันควรจะเป็นอาชีพเสริม
เอาแล้วท่านไปจำกัดสิทธิ์มสามสามตอนปีหกห้าเขาทำไม

ในเรื่องของคำว่าอาชีพเสริมถ้าคุณจะให้สลากเป็นอาชีพเสริม
คุณก็ต้องทำเป็นอาชีพเสริมด้วยกันทั้งหมด
ไม่ใช่ว่าคุณให้พวกเราไปสู่อาชีพเสริม
แต่คุณไปสร้างตลาดหรือสนับสนุนตลาดเอกชนต่าง
ให้เป็นอาชีพหลักที่โกยเงินกันทีละหลักร้อยล้านพันล้าน
อย่างนั้นน่ะแสดงว่าพรบสลาก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ออกมา
สลากต้องขายผ่านตัวแทนรายย่อยหรือประชาชนผู้ด้อยโอกาสเท่านั้น
ตรงนี้ผอพูดเนี่ยเหมือนจะเข้านะเหมือนจะดูแลรายย่อย
แต่ตอนนี้คุณพูดต่อหน้าสื่อเลยว่าคุณกำลังจะทำให้รายย่อยเนี่ย
ทำแค่อาชีพเสริม แต่อาชีพหลักที่อยู่ข้างสำนักงานกองสลาก
หรือ หรือที่เขา แพลตฟอร์มเอกชนต่างๆเนี่ย
เขาโกยเงินเขาทำกันเป็นอาชีพหลักและร่ำรวยกันมหาศาล
ตรงนี้ท่านกลับไม่รู้สึกอะไรแต่ท่านกลับรู้สึกว่า
พวกเราจะอยากเป็นอาชีพหลักท่านไม่อยากให้เราเป็นอาชีพหลัก
โดยการ ห้า เล่ม ให้เหลือ สาม เล่มเนี่ยมันแน่นที่สุดครับ
แล้วท่านก็พูดเองว่าไม่อยากให้เราเป็นอาชีพหลักมือดีตีนดีให้ไปทำอย่างอื่น
นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ หกสิบ ไปทำอะไรครับ
คือเท่าที่ฟังเนี่ยยังไงเขาก็เดินหน้าทางนี้นี่แหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ แล้วเอาไงต่อทีนี้ แล้วถ้าถ้าสามเล่มเนี่ย
อ่า เราก็กลับ เราก็ร้อง ศาล มันสาม เล่มแต่ผู้ค้ารายย่อย ในส่วนตรงนี้นะครับ
กลับไปสู่วงจรอุบาทที่กองสลากเป็นคนกำหนดขึ้น คือ
ขายเกินราคาไงคะเพราะเราเราไม่พอสามร้อยเราขายแปดสิบ
แล้วเรายังไงอะ ก็ไปหาซื้อข้างข้างกองนั่นแหละค่ะ ก็ต้องไปหา
ก็บีบนะครับอยากเป็นอาชีพหลักก็ต้องไปซื้อ ซื้อครับแล้ว
มาเป็นอาญาแผ่นดินถามหน่อยว่าสำนักไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
มันคือยาเสพติดเหรอเราถึงต้องไปใช่เป็นอาญาแผ่นดิน
เมื่อวานไปยื่นที่สภาใช่ไหมยื่นเรื่อง ยื่นค่ะ ยื่นทุกเรื่อง
ตั้งแต่มกรายันธันวาของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรเมื่อวานนี้เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมธิการ
ปปชของสภาท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานคณะกรรมการคณะกรรมาธิการ
มารับหนังสือ เดี๋ยวผมขอคุยกับอาจารย์สมชัยหน่อย รับเรื่อง
นะฮะสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับสวัสดีครับ

ครับอาจารย์รับเรื่องของผู้ค้ารายย่อยเมื่อวานนี้แล้ว
เราจะช่วยเหลือเขายังไงได้บ้างหรือเปล่าครับ
คือเมื่อสักครู่ได้ฟังท่านผอสำนักสลากพูดเนี่ย

ผมมีความเห็นว่าเป็นวิธีการมองคนละมุมกัน

มองในมุมของคนซึ่งเป็นคนซึ่งประชาชนที่จะค้าขายนะครับ
คล้ายกับท่านเป็นฝ่ายที่จะคิดตัดสินใจเอง
โดยบอกว่าอะไรถูกก็จะทำแบบนั้นนะครับ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นผลที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชนนะครับ
สิ่งที่เป็นปัญหารากฐานเบื้องต้นขณะนี้เนี่ย
ก็คือว่า ทำไมสลากจึงขายเกินราคา
เป็นสาเหตุนะครับที่ไปทำให้เกิดการขายเกินราคา
แต่ระบบที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมสำนักงานสลากจึงไม่แก้ไขปัญหา
เรื่องของการที่ว่าเมื่อสลากออกมาแล้ว
มีการไปกว้านซื้อมีการไปรวมเล่มนะครับ
มีการที่ไปรวมเพื่อที่จัดเรียง
เป็นหลายเป็นลักษณะของการที่จะทำให้มีราคาที่สูงขึ้น
ผมเองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปดูในพื้นที่จริงนะครับ
ราคาที่ไปถึงตลาดขายส่งเนี่ย
กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แปดสิบบาทแล้วนะ

แล้วคำถามว่าเออมันมาอย่างไรจากไหน เออมันไป
มันไปแพงขึ้นตอนไหนฮะอาจารย์เนี่ย
มันมีกระบวนการที่เกิดขึ้นกว่าที่จะไปถึงตลาดขายส่งนะครับ
ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ของคนกลุ่มต่าง
ที่ทำมาหากินกับสลากกินแบ่ง
จะบอกว่าไม่ให้ประชาชนทำเป็นอาชีพหลักเนี่ย
กลุ่มเหล่านี้แหละครับ สามารถที่จะทำเป็นอาชีพหลัก
ทำให้เกิดความร่ำรวยแก่ตัวเองมากมายมหาศาล

หรือว่าเอาไปช่วยได้ใช่ไหมครับ
ได้รับเป็นเรื่องเข้าไปพินาแล้ว แล้วก็จะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เนี่ยเข้ามานะครับให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ
เดี๋ยวผมเรียนเชิญอาจารย์แล้วก็มาสอบถามพูดคุยกันอีกครั้งในโอกาสหน้า
อาจารย์วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลก่อนนะครับ

ขออภัยเวลามีน้อยเลยชี้แจงได้ไม่มากนะครับ

ประธานคณะกรรมธิการปปชรับเรื่องเข้ามาแล้ว

เราต้องทำเราต้องการทำเป็นอาชีพจริง

เราต้องการผลักดันให้เป็น วิชาชีพของ แขนงหนึ่ง เป็นเป็นอาชีพ

ทางผอมองกลับไปนะครับว่ากองฉลาก
เจ๊ฮัทเวลาผมหมดแล้วผมให้นิดเดียวเลยนะเจ๊ฮัททิ้งท้าย

เป็นคนที่นำส่งภาษีได้มากที่สุดกว่า